พาคุณผู้ชมไปที่งานเทศกาลไหมนานาชาติที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ตอนนี้เขาจัดกันอยู่นะคะจัดเรื่อยไปจนถึงวันที่สิบธันวาคมของทุกปีคือสิบสองคืนสิบสองวันกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเกิดเหตุการณ์แก๊งวัยรุ่น ยกพวกตีกันหน้าเวทีคอนเสิร์ตพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ค่ะ
ปกติเวลาเขาตีกันเนี่ยเขาจะตีกันเวลาเพลงมันร้าวอารมณ์ถูกไหม ค่ะ
เนื้อเพลงร้าวอารมณ์น้ำเสียงมันร้าวอารมณ์
แต่ปรากฏว่าตีกันตอนที่พี่ปูร้องเพลงเสมอสม่ำเสมอค่ะ

คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ
แล้วมันเป็นเพลงรักอะค่ะไม่ได้ร้าวอารมณ์เลยคุณผู้ชมอยากให้ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ ค่ะ
เนี่ย คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ คอยจะตีข้างกันเสมอ
แล้วมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคุณผู้ชม
พี่ปูแกก็ร้องไปนะคะแกก็มองลงมานั่นแหละแต่ก็ไม่ได้หยุดร้องนะคะ

ที่เขาไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็ใจหนึ่งก็อยากดู
ใจหนึ่งก็กลัวตายเอาไงดีว่าจะหนีหรือจะไปดีนะ
สุดท้ายแล้วคนก็ค่อยถอยแตกวงออกมานะคะ

เจ้าหน้าที่ประมาณสัก ห้าถึงหก นายเข้าไประงับเหตุได้ค่ะ
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ
ก็มีชาวเน็ตเขาออกมาตำหนิแหละ
ตำหนิกลุ่มวัยรุ่นถึงความไม่เหมาะสม
แล้วก็เกรงว่าเดี๋ยวเถอะถ้าเกิดตีกัน

หรือถ้าเกิดว่ามีการถูกลุกหลงกันขึ้น

แต่ว่างานนี้ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่นะคะ

เข้าไประงับเหตุได้ทันเวลาทันควันนะคะ
สำหรับงานนี้ก็จัดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
จนถึงวันที่สิบธันวาคม
ก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
หลังจากนี้ไปที่เหลือที่จะมีงานนี้เกิดขึ้น
หวังว่าจะไม่มีภาพเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกันแล้วนะคะน้องค่ะ

งานกาชาติเมืองขอนแก่นยังไปเที่ยวได้จนถึงวันจันทร์นะคะ